ซึ่งถือว่าเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ สิบสี่ ของทีมชาติไทยค่ะ
ทีมข่าวกีฬาก็ได้ไปเจาะไมค์เพื่อสัมภาษณ์โค้ชซิโก้
ผู้ที่นำความสุขมาให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย

ที่รักษาถ้วยพระราชทานให้อยู่ในประเทศไทยได้
และขอบคุณนักเตะทุกคนที่ทำงานอย่างหนัก
ก่อนที่จะแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย
และยังมีเวลาเตรียมทีมอีก สาม เดือนค่ะ
ก็เป็นความสุขของแฟนฟุตบอลชาวไทย

ว่าถ้าเราได้แชมป์แฟนบอลก็จะมีความสุข

แล้วก็จะมี พละกำลังแล้วก็มีกำลังใจนะครับ
แล้วก็หายจากพระประชวรได้นะครับนั่นคือเราคุยกับน้องๆนะครับ
ต้องขอบคุณแฟนบอลทุกคนขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกสโมสรนะครับที่ได้ส่งนักเตะทีมชาตินะครับ
มาร่วมในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
ขอบคุณ ครอบครัวนะครับที่คอยติดตามน้องๆนักฟุตบอลนะครับ
ที่ให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ
ขอบคุณ ทุกคนแล้วกันนะครับ
ขณะที่อับดุลลาอาบูเซมากุญซือทีมชาติจอแดนนะคะ
ก็แสดงความยินดีกับทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์คิงส์คัพ
พร้อมกับยกย่องทีมชาติไทยค่ะว่าแข็งแกร่งขึ้นจากครั้งก่อนที่เจอกัน
และมีวินัยในการเล่นถ้าหากรักษาฟอร์มการเล่นในบ้านได้แบบนี้
การพบกับทีมแกร่งอย่างออสเตรเลียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ก็มีโอกาสชนะได้ค่ะรวมถึงมีลุ้นผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลก
รอบสุดท้ายได้อีกด้วยนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตาม
การประมวลบรรยากาศไฮไลท์รวมถึงการบันทึกประวัติศาสตร์
ครั้งสำคัญครั้งนี้นะคะ ติดตามได้ในเช้าข่าวชัดโซเชียล
ตั้งแต่ หก นาฬิกาเป็นต้นไปประมวลบรรยากาศความยินดีเหล่านี้